คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องหน้าตีตี
หน้าแบบว่าสไตล์จีนอย่างนี้มีใครชอบบ้างไหม
พี่แจ๊คชอบป่ะขวัญคนหนึ่งชอบมากเลย
แพ้มากเลยนะ หนุ่มตีมามาเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งตีทั้งขาโอ้ยมีใครกันบ้าง
เสน่ห์เหลือล้น ละครก็จะออนแล้วว่าเจมมา
เจมส์มาพระเอกตีแท้รับประกันได้เลยค่ะ
เพราะว่าอิมพอร์ตมาจากเกาะฮ่องกงคนนี้
ทำเอาสาวเนี่ยนะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจริง
ฉีกยิ้มกว้างแบบนี้แล้วเจอตาสละอิแบบนี้
โอ้เป็นใครใครก็แพ้เราก็แพ้คุณผู้ชม
เจมส์มาเนี่ยเขาเป็นตีสายอ่อนโยนนะ

อยู่กับน้องหมาน้องแมวโอ๊ยน่ารักเนาะ
หนุ่มคนนี้คุณผู้ชมนิสัยดีเรียบร้อย

ทั้งวงการเลยนะรักแล้วก็เอ็นดูมากเลย
ฮอตความแรงคนนี้นะไม่ต้องพูดมากค่ะ
เข้าวงการมาไม่นานก็แจ้งเกิดทันที

แถมยังมีนี่เอฟซีรักมากมายทั่วประเทศด้วยพี่แจ๊ค

อาทิตย์หน้าจะได้นัดวีดีโอคอลเจมส์มา

ขนลุกขนพอง
ที่สำคัญที่สำคัญขี่เส้นใต้ยังโสด นั่นแหละ

แต่ถ้าใครที่ชอบตีขี้เล่นกวนหน่อยต้องคนนี้

อยู่ในวงการยิ่งอยู่ยิ่งมีเสน่ห์จริงๆ ยิ่งเมื่อไหร่หนุ่มคนนี้นะเขาเข้ากวนของเขาเนี่ยนะ ต้องยิ้มกว้างทุกทีเลยคือเขาก็จะเล่นแบบมุกแป๊กบ้างมุกงงบ้างอย่าง เงี้ย แล้ว ก็เออค่ะ อืมจริงจริง จริง
เอา เถอะนะ คนน่ารักค่ะทำอะไรก็น่ารักนะ แม้การ ยินยวนของหนุ่มคนนี้นะ คือเพื่อนซีเนี่ยในแก๊งคนดีที่ไหน ชอบแกล้งอเล็ก ชอบ แกล้งอยู่คนเดียวเออนะ คะ แต่ว่าเสน่ห์ก็อยู่ตรงนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงนิด นึงค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ครับผมอาจจะ เป็นเพราะคน อยู่บ้านด้วย คนอยู่บ้านเยอะด้วยคนเลยได้ดูละครเราเยอะ เล็กไม่คิดว่าเล็กเล็กเล็กตาโตจะตายพี่แจ๊ค จริงๆเล็กเป็นลูกครึ่งนะลูกครึ่งเยอรมันนะเยอรมันเชพเพิร์ด ก็ดีใจครับผมก็ขอบคุณ
ที่ยกให้เป็นตีเสน่ห์แรงครับ ผม
ตาโตนะ อยู่บ้านช่วงนี้ตาโตมาก อืมชอบตรงแบบว่า อาการเขินนิดๆอย่างเงี้ ย อะ นักเขิน เนาะ คือนักข่าวเองของเรานี่แหละที่ เขิน เออ ไม่ เวลาสัมภาษณ์อะแบบว่า เขิน เออเพราะ ว่านางน่ารักค่ะ

เชื่อว่านะคะเขาเป็นไอดอลของใครหลายคนแน่นอนค่ะ
ทั้งเรื่องความเท่การแต่งตัวแล้วก็ไลฟ์สไตล์ค่ะ
หนุ่มคนนี้นะคะรอยยิ้มคุ้มกลิ่มบาดใจ
แต่ถ้ามองอีกทีตาตีแบบนี้นะคะ
โอ๊ย หัวใจดิฉันหล่นตุ๊บตับไปหมดเลย
ทองวัยเขาแต่งงานแล้ว
ตีรุ่นใหญ่ไปแล้วนะคะมาปิดท้ายด้วยสองตีรุ่นเล็กค่ะ
เจเจกับนนกุลนี่เชื่อขนมกินเลยค่ะ

เพราะว่าสองคนนี้ค่ะเสน่ห์แพรวมากนะคะ
แรงแค่ไหนไม่ต้องบอกนะคะคนนึงนี่ขวัญใจวัยรุ่นไทยค่ะ
อีกคนก็ดังไกลถึงเมืองจีนค่ะ

เรื่องผลงานพิสูจน์ความสามารถเรียบร้อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนังละครเพลงฮอตฮิตติดลมบนทั้งสองคนเลยจ้า
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็หล่อด้วยตีด้วยแล้วก็เก่งด้วย
แล้วก็ได้หมด แล้วก็สดชื่นแน่นอน
สัมภาษณ์ได้หมดเออคุยได้หมดก็ว่ากันไปนะจ๊ะแหม
ไม่ความสุขตอนนี้เอาพูดตรงเนาะเวลาเราจะทำงานวีดีโอคอร์คุณผู้ชม
คือมันก็ไม่ได้เจอนุ่มให้สัมภาษณ์แล้วอะเนาะ

พอเราได้เจอแบบนี้นะคือกระชุ่มกระชวย